การนี้ไม่รู้ว่าจะฝากใครดีครับเพราะว่ามีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ศรีสะเกด
จู่ไฟไหม้บ้านคือติดต่อกันหลายหลังเลยนะฮะ
แล้วจะไฟไหม้ในช่วงเวลาบ่ายสักบ่ายสองบ่ายสามจะไหม้แบบนี้แล้วคุณมิ้นคุณผู้ชม
ชาวบ้านบอกว่าเป็นเพราะ

ผีปู่ตาภูมิบ้านซึ่งเป็นความเชื่อของชาวบ้านต่างจังหวัดนะครับว่าจะเป็นผีเป็นวิญญาณปกปักรักษาหมู่บ้าน
มีใครไปทำให้ผีปู่ตาโกรธหรือเปล่าทำให้เกิดไฟไหม้แบบนี้

ไม่รู้เหมือนกันแต่ชาวบ้านเขาก็กลัวแล้วก็หวาดภาวะไปหมดเลยนะฮะ
ว่าเอ๊ะมีส่วนไหมเนี่ยชาวบ้านหมู่บ้านติ้วครับในพื้นที่ตำบลจานอำเภอกันทรารมที่ศรีสะเกษ
เขาต้องนำของเส้นไหว้ผีปู่ภูมิบ้านเนี่ยคือเอาไปเส้นไหว้กันแล้วหลังจากที่เกิดไฟไหม้แบบนี้ฮะ
เดี๋ยวลองดูภาพตอนที่เขาเอาของไปเส้นไหว้หน่อยนะครับ
เอาของไปเส้นไหว้มีไก่ต้มมีไข่ต้มมีผลไม้เหล้าน้ำอัดลม นี่ครับ ทำพิธีไหว้แบบนี้กันเลยฮะ
เส้นไหว้ผีปู่ภูมิบ้านบ้างก็เรียกผีปู่ตานะครับตามความเชื่อทำสืบทอดกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวด
เพราะอะไรที่เขามารวมตัวกันทำพิธีแบบนี้เพราะก่อนหน้านั้นมันมีไฟไหม้บ้านติดต่อกันหกวันเลยครับคุณผู้ชมคุณมิ้น
ค่ะ สิบหก มกราเรื่อยมาถึง ยี่สิบเอ็ด มกราไฟไหม้ทั้งหมดบ้าน หก หลัง แล้วมีคอกวัวอีกหนึ่งแห่งด้วยนะครับ
ไม่รู้สาเหตุมันไหม้เพราะอะไร ไม่ได้มีสายไฟฟ้าผ่านจุดที่เกิดไฟไหม้ด้วย อืม
ตอนแรกบอกว่าไฟฟ้าลัดวงจรหรือเปล่าไม่น่าใช่ครับนี่นะฮะแล้วเวลาไฟไหม้แต่ละครั้งเนี่ย
ช่วงเวลาบ่ายใกล้เคียงกันเลยเขาเลยบอกเนี่ยฮะโอ้โหเป็นแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย
ผีปู่บ้านโดนบันดาลให้เกิดไฟไหม้เหรอมีใครไปลบหลู่อะไรหรือเปล่าหรือไม่เลี้ยงดูท่าน
ให้ดีหรือหรืออย่างไร โทษนะคะโกรธอะไรขนาดนั้นคะเนี่ย โอ้
คุณผู้ชมชาวบ้านไปพึ่งร่างทรง หมู่บ้านกระหวันตำบลจาน
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยนะรู้ไหมไฟไหม้บ้านติดต่อกันหกวันรวด
น่าจะเพราะชาวบ้านไม่ได้เลี้ยงผีปู่ภูมิบ้านนั่นแหละโอ้นี่ที่มาหรือเปล่าเนี่ย

ร่างทรงบอกว่าเป็นเพราะผีปู่ภูมิบ้านไม่ได้กินดีอยู่ดีไม่มีใครไปเลี้ยง
แล้วยังไม่ได้มีการแต่งตั้งเข้าจ้ำเข้าจ้ำหรือผู้นำทางจิตวิญญาณ
ประจำหมู่บ้านอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อของท้องถิ่นนะฮะ
คือคนเก่าเนี่ยลาออกไปต้องตั้งคนใหม่มาต่อนะแต่นี่ยังไม่มีการตั้งคนใหม่มาไง
เห็นว่าเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าก็เลยเนี่ยฮะมันก็เลยสืบเนื่องต่อกันมา
คนเก่าลาออกคนใหม่ยังไม่ได้มาตั้งทำหน้าที่แทนแล้วยังไม่ได้มีการจัดพิธีเลี้ยงปู่ตามภูมิบ้านอีก
สั่งสมมาก็เลยทำให้ท่านโกรธ คุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปครับ
ไปเจอกับคุณทองรัฐอายุห้าสิบเป็นผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านติ้วพาทีมไปสำรวจเลยบ้านที่เกิดไฟไหม้หกหลัง
แล้วแต่ละหลังนะฮะอยู่ระแวกเดียวกันด้วยห่างจากศาลเจ้าปู่ประมาณห้าร้อยเมตร
นี่หรือเปล่า หนึ่งบ้านที่เกิดไฟไหม้ไม่ได้อยู่ไกลจากศาลพ่อปู่
แล้วร่างทรงก็บอกอีกคนเขาก็เลยเชื่อ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าวันแรกที่เกิดไฟไหม้จำได้ดี สิบหก มกราคมบ่ายสองโมง
ไฟไหม้บ้านสองชั้นเป็นแบบครึ่งปูนครึ่งไม้
นี่นะครับเมื่อสิบหกมกรา ลามจากหลังนี้ไปที่หลังใกล้ๆกัน
อยู่ข้างกันอีกหนึ่งหลังเสียหายบางส่วนครับ
ดังนั้นวันแรกไหม้สองหลัง คุณผู้ชมทดเลขไว้ในใจก่อนนะฮะ
มกราคมบ่ายสองถึงบ่ายสาม เฮ้ยช่วงเวลามันเหมือนกันเลยอะ
กับตอนที่ไหม้ รอบแรกอันนี้ไหม้อีกอีกหนึ่งหลังอีกสามหลังแล้วนะครับอืม ค่ะ
แล้วอยู่เยื้องกับบ้านหลังแรก ห้าสิบ เมตรเอง
ต้นเพลิงไหม้จากที่นอนชาวบ้านเห็นช่วยกันดับไว้ทันเขาสงสัยเอ๊ะเสียบปลั๊กชาร์จแบตโทรศัพท์เอาไว้หรือเปล่าไฟมันช็อต
ลัดวงจรไหมอ้าว สามหลังยังไม่ค่อยคิดไปเรื่องของไสยศาสตร์และความเชื่อเรื่องผีปู่บ้าน จากนั้น สิบแปด มกราคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ไฟมันไหม้บ้านวันละหลังทุกวันเนี่ยโดยที่ไม่รู้สาเหตุแล้ว
แล้วส่วนใหญ่เกิดตอนบ่ายสองถึงบ่ายสามในห่วงเวลานั้น
มีเพียงแค่ สิบแปด มกราที่ไหม้ตอนสองทุ่มก็เลยมีภาพตอนช่วงค่ำ
เมื่อกี้นี้นะฮะก่อนที่จะไปตรวจสอบความเสียหายกันเนี่ย
เขาแปลกใจตั้งแต่เกิดมาผู้ใหญ่บ้านบอกห้าสิบปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย ผู้เท่าผู้แก่เขาเลยเชื่อ
สงสัยนี่แหละเจ้าปู่ตาปู่ภูมิบ้านที่เขาคุ้มครองหมู่บ้านไม่พอใจละมั้ง
ก็เลยโดนบันดาลทำให้เกิดเหตุการณ์ภัยร้ายแบบนี้
ส่งสัญญาณเตือนก่อน ชาวบ้านบางส่วนครับไปดูหมอกับร่างทรง
ร่างทรงก็บอก เขาก็เลยยิ่งเชื่อกันและปากต่อปากอะครับ
สาเหตุเวลามีคนไปเส้นไหว้แล้วจุดทูบยังไม่หมด
ลาเอาของเส้นไหว้มากินก่อนอ้าว มาเรื่องนี้ด้วยฮะ ทั้
ทั้งที่เจ้าปู่เนี่ยยังกินไม่หมด
ชาวบ้านมาลาคือเหมือนท่านยังไม่อิ่มเลยอะแล้วมาลาเอาของไปกินแล้วแบบนี้นะฮะ
ชาวบ้านก็เลยต้องมีการขอขมาทำพิธีเอาเครื่องเส้นไหว้อะไรต่างๆเนี่ยมาไหว้
แล้วคุณมิ้นคุณผู้ชมเชื่อไหมศาลนี้นะฮะหลังจากที่มีการขอขมากับ เจ้าปู่ตาเนี่ย ค่ะอื
เหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ยไม่เกิดขึ้นอีกเลย
อันนี้ชาวบ้านเขาบอกฟังผู้ใหญ่บ้านยืนยันฮะ
อันนี้ผู้นำชุมชนนะครับ เราได้คุยกันกับสองคน
คนแรกเป็นเจ้าของบ้านที่ไฟไหม้ครั้งแรกหลังแรกเลย สิบหก มกราจำได้ใช่ไหมฮะ คุณวิภาจิตครับ ค่ะ

เขาบอกตอนนั้นอยู่บ้านเลี้ยงหลานชาวบ้านบอกอุ๊ยไฟไหม้ไฟไหม้บ้านเธอแน่
รีบวิ่งอุ้มหลานออกมาเลยครับรอดตายตกใจ
ส่วนตัวคิดว่าไฟฟ้ารัดวงจรแหละ ในมุมของเธอนะฮะอืม
แต่เรื่องของผีปู่ตาเจ้าปู่ภูมิบ้านอะไรต่าง

คุณบุญเสริมเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านที่เกิดไฟไหม้
วันสุดท้ายก็คือเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ก่อนที่จะมีการทำพิธีขอขมาอะไรต่างเนี่ยนะฮะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุไม่มีคนอยู่บ้าน

ชาวบ้านตะโกนบอกไหม้อีกแล้ว

บ่ายสองบ่ายสามมันจะเกิดไฟไหม้เรื่อยใช่ไหมครับ
เขาจับตาดูเลยไงพอช่วงบ่ายปั๊บดูเลย

โชคดีว่ารอบนี้ไหม้แค่ที่นอนมุ้งผ้าห่ม

ไฟไหม้เพราะอะไรงงเหมือนกัน

ปู่บ้านผีภูมิบ้านอะไรแบบนี้
จะมาโดนบันดาลให้เกิดอาเภษภัยร้ายนะครับ
แต่เอาล่ะทำบุญแล้ว
ก็ยังไม่วายว่ากลัวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำอีก

มันเป็นเพราะอีหยังก็ คิดบ่ออกว่ามันมันสิเป็นเพราะหยัง บ่ฮู้ อืมคิดเชื่อบ่เรื่อง เจ้าปู่เรื่องอิหยังจั่งซี้ บ่ โอ้ย ตัวนั้นก็บ่ก็ คันผิดก็บ่ถึงกับจังซี่ดอกบ่เคยร้ายแรงปานนี้ดอก กับแม่เหรอแม่แม่คิดว่า ถ้าเป็นเรื่องนั้นเป็นไปได้บ่ ก็เป็นไปบ่ได้ดอกมันก็สิ สิมีแน่ก็เชื่อแน่ว่าผิดแต่ว่ามันมันบ่มีอาการจังซี่ดอกบ่เคยเห็น เหตุการณ์จังซี่บ่เคยพ้อ อืม

เป็นอาจารย์ภาควิชาเคมีที่มเกษตรนะฮะ
บอกว่าจริงแล้วไฟไหม้จะเกิดจากสามปัจจัย
มันต้องมาเจอกันก็คือความร้อนบวกเชื้อเพลิงบวกอากาศ

แต่ถ้าหากหาสาเหตุไฟไหม้ไม่เจอ
เป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดจากฝีมือคนนี่แหละ

หรือเอาเป็นไปได้เหมือนกันว่าวัสดุนั้นมันติดไฟขึ้นมาเอง

แหล่งกำเนิดไฟมาจากมนุษย์ก็คือมนุษย์จุดขึ้นนะครับ

ซึ่งเคสนี้เนี่ยเห็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงไปแล้ว
ต้องไปดูว่าเกิดจากมนุษย์ทำขึ้น
หรือเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
มนุษย์ทำขึ้นก็คือจุดนะฮะไฟแล้วก็เผา
บางคนก็งงว่าเอ๊ะเผาบ้านตัวเองได้ด้วยเหรอ

กำแพงกำแพงเพชรก็เคยเกิดมาแล้ว
เนี่ยครับก็เดี๋ยวคงต้องรอตรวจสอบเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุให้ชาวบ้านเขาจะไม่สบายใจไง เอาจริง